สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีมาเจอกันเที่ยงตรงแบบนี้เหมือนเดิมนะคะคุณ ผู้ชม วันนี้เนี่ยวันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สัปดาห์นี้เรามาเจอกันเนี่ยนะคะ กับคุณทัศนัยแล้ว ก็ดิฉันอาริยาต้องบอกว่าช่วงนี้ไปจนถึงหลังสงกรานต์จะเจอคุณทัศครับ อืม ครับ นัยใน
เที่ยง ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะพูดถึง เรื่องของการพักผ่อนแหมช่วงจะใกล้เทศกาลสงกรานต์แบบ นี้แล้วบางคนเนี่ยหยุดยาวกันต่อ เนื่องเลยนะเมื่อวานเพิ่งหยุดชดเชย วันนี้ก็บางคนลางานต่อค่ะเดินทางกลับภูมิลำเนาที่ต่างจังหวัดกันหรือว่าใครที่เตรียมพร้อมจะเดินทางหยาวๆไปแทนคุณ สืบสกุลนะช่วง นี้พักผ่อน นะ ฮะ อืม ครับ อืมลายเส้นเนี่ยการจราจรก็เริ่มติดขัดอย่างที่บริเวณกรมการขนส่งทางบก อย่างเส้นวิภาวดีของเราเนี่ยตอนนี้รถติดมากคือคน คนไปตรวจ ครับ อ่า ติดยาวเลย
พร้อมไปต่อทะเบียนก่อนที่จะเดิน ทางไงคะถูกต้องใครจะผ่านเส้นนี้ต้องเผื่อเวลาด้วยหรือว่าวิ่งช่องทางด้านในไม่ต้องออกมาทางคู่ขนานเพราะว่ารถติด รถเนี่ยรอเลี้ยวเข้าทางด้านของกรมขนส่ง นะฮะรวมทั้งเรื่องของสภาพอากาศวันนี้ร้อนเหลือเกินคุณผู้ชม ร้อนมากนะ ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะ นะฮะคุณผู้ชมก็ระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยก็ส่งไลน์มาคุยกันทั้งเรื่องของการจราจรเตรียอืม ค่ะ ใช่อืม ค่ะ ใช่ มพร้อมไปสงกรานต์อย่างไรรวมทั้งเรื่องของสภาพอากาศด้วย แต่สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใครที่เป็นแฟนมวยลองคิดตามดูสิครับ
ถ้ามวยชกกันเสร็จ กรรมการบนเวทีเดินไปเก็บคะแนนจากสี่มุม ของของสนาม
แล้วเอาคะแนนมาเก็บไว้ แล้วบอกว่าอีกเดือนกว่า ค่อยมาฟังผล ว่าใครชนะ
ระยะอีกเดือนกว่านี่ขอไปคิดคำนวณหน่อยว่า ฝ่ายไหนชกได้กี่หมัด
ฝ่ายไหนออกอาวุธไหนได้กี่หมัด ได้กี่ครั้ง โดนเป้ากี่ครั้งไม่โดนเป้ากี่ครั้ง
แล้วค่อยประกาศผลออกมา ท่านคิดว่ามันจะยุ่งไหมล่ะครับ
การเลือกตั้งคราวนี้ก็เหมือนกัน เพราะทิ้งระยะเวลาเดือนกว่า ถึงจะมีการประกาศผล
แล้วก็มีแต่เรื่องที่สับสนสลับซับซ้อนตามมามากโดยเฉพาะการคิดสูตรสสบัญชีรายชื่อ
อันนี้ท่านก็ทราบว่ายุ่งกันมายังไงล่าสุด อดีตกกต แล้วผันตัวมาเป็นผู้สมัคร
สสของพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
เมื่อวานนี้กางสูตรแถลงให้นักข่าวดูเลยว่าสูตรที่คิดว่า มันควรจะเป็นไปได้ที่สุด คือสูตรไหน
แล้วถ้าผิดจากสูตรนี้มันจะยุ่งเหยิงยังไงอ้าวขอฟังความเห็นจากอาจารย์สมชัยหน่อยอยู่ในสายตอนนี้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
ผมขอสรุปอย่างนี้เพื่อจะได้ยิงคำถามไม่ต้องอธิบายมาก
ของอาจารย์สมชัยเนี่ยคิดสูตรบนหลักการที่ว่า
พรรคที่จะได้มีสสบัญชีรายชื่อต้องมีคะแนน เจ็ดหมื่น ขึ้นเป็นต้นไปถูกไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นไป ตามรัฐธรรมนูญนะครับที่เขียนที่บอกว่า เจ็ดหมื่นต่อหนึ่งคน ครับ
พรรคการเมืองเนี่ยจะมีสสเกินกว่าจำนวนที่พึงจะมีไม่ได้
อันนี้ก็คือเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ที่พึงมีคือคิดออกมาแล้วสัดส่วนของผู้ไปใช้สิทธิ์ก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่า
แต่ทีนี้กรกต พยายามจะบอกว่า
พรรคที่ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น สามหมื่น กว่า
ถ้าสูตรของกรกตก็จะได้หนึ่งคนเหมือนกัน
อันนี้อาจารย์สมชัยบอกไม่ถูก
คือวิธีการคิดเนี้ยมันมีกฎหมายสองฉบับ

อีกฉบับหนึ่งก็คือกฎหมายพรปสส.

ถูกครับ ตอนนี้เนี่ยเอาตัวรัฐธรรมนูญมาเป็นตัวตั้งในการคิดเนี่ย

กฎหมายประกอบเนี่ยเขาเขียนขั้นตอนค่อนข้างละเอียด
เพราะฉะนั้นเวลาคิดเนี่ยต้องคิดจากกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ

จะต้องเหลือบดูรัฐมนุนตลอดเวลาว่า
ทุกครั้งที่คิดในกฎหมายประกอบนั้นเนี่ย

ตอนนี้สูตรที่กรกตคิดเนี่ย

หรือสนชยืนยันว่ามีสูตรมาแล้วก็ดีเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าเป็นสูตรที่คิดจากฝั่งของกฎหมายลูกอย่างเดียว
คิดไปเรื่อยตามขั้นตอนขั้นตอนต่างๆ
แต่ลืมที่จะเหลือบมาดูรัฐธรรมนูญ

ดังนั้นเนี่ยมันก็ถูกครึ่งเดียว

แต่ว่าเมื่อมาดูรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมจึงบอกว่า
เอาละฝากกกต ในฐานะที่ท่านจะต้องเป็นคนตัดสินในขั้นสุดท้ายเนี่ย
ท่านเหลือบดูรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนนะครับ
แล้วก็พยายามทำให้ไม่ผิดรัฐธรรมนูญด้วย
เพราะถ้าท่านไปทำตามขั้นตอนของกฎหมายลูกอย่างเดียว

ท้ายที่สุดเกรงว่าจะมีคนไปร้องว่าท่านทำผิดรัฐธรรมนูญ นะครับ อืม
แล้วก็ การคำนวณดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาคำนวณใหม่ ฮะ

เพราะคำว่าอันจะพึงมีเนี่ยมันล็อกอยู่ในรัฐธรรมนูลถูกไหมครับ ใช่ครับ

วงเล็บสองอีกก็คือต้องคำนวณแบบวงเล็บสองแล้วนะฮะ
นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาซึ่ง
ผมเข้าใจครับว่าในขั้นของ กรทก็ดี
ในกรรมการร่างก็ดี ในขั้นของสนชก็ดีเนี่ย ฮะ
เขาทำตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบ
ขั้นตอนหมดแล้วมันก็ไหลไปได้เรื่อย
แล้วก็บอกว่าเอาละคิดเป็นจำนวนเต็มนะฮะแต่ละพรรคได้เท่าไหร่ฮะ
และที่เหลือเนี่ยเหลือกี่ที่ให้จัดสรรตามเศษจากมากสุดจนน้อยสุด

เอาเป็นว่าถ้าตามสูตรของกกตเนี่ยที่ว่าเนี่ย ครับผม
ปัดส่วนกัน เพื่อไม่ให้คะแนนตกน้ำเนี่ยสามหมื่น กว่าก็ได้ปี ครับ
แล้วเผลอถ้าอย่างนี้ต่ำกว่านั้นก็ยังได้เหรอ
จะเป็นยังไง ก็คือ ก็คือถ้าสูตรของกกตคิดเนี่ยขณะนี้เนี่ยจะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด พรรคการเมือง
ที่มีสสในสภานะครับสูตรที่ผมคิดเนี่ยจะมีสิบหกพรรคการเมืองที่
สในสภาในสิบหกพักนั้นได้จัดสรรแค่สิบสี่พัก นะครับสิบสี่พรรคฮะฮะ
เพราะว่าสองพรรคคือเพื่อไทยกับประชาชาติเนี่ยถือว่าเต็มโควต้าแล้ว
เพราะไม่ได้รับการจัดสรรเพิ่ม ตอนนี้ถ้าจัดแบบทางกกต.
มันแปลว่ามันยังไหลไปได้เรื่อยๆ ถ้ายังมีโควต้าอีกก็ไหลไปได้เรื่อยๆ
คำว่าไหลเรื่อยๆเนี่ยคุณสุภาพต้องคิดดูว่าสมมตินะครับ
มันไหลไปจนกระทั่งถึงลำดับท้ายๆขึ้นมาเนี่ย นะครับ สมมติว่าไอ้ตัวเกินที่ที่ที่เกินขึ้นมาเนี่ย ฮะ
ตอนนี้มันเกินยี่สิบห้าแต่ถ้ามันเกินขึ้นมาเป็นสักสี่สิบเป็นสักห้าสิบ
มันก็จะไหลลงไปยังเศษที่ต่ำไปเรื่อยๆ นะครับ ในส่วนที่เป็นพรรคการเมือง อืม
ซึ่งได้คะแนนไม่มากนัก คำถามคือที่สุดท้ายเนี่ยนะ
เอาง่ายๆคุณสุภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบสามคะแนนจากทั้งประเทศฮะ
ถ้ามันไหลไปถึงขนาดนั้นเนี่ย คุณสุภาพกับผม ช่วย ได้สสหนึ่งคนเออ
ช่วยกันตั้งพรรคการเมืองดีกว่า ร้อยแปดสิบสามเสียงด้วยสสหนึ่งคน นะ เออเออเอาทีนี้ฮะ
สมมุติณวันนี้นะ ใช้สูตรของอาจารย์ได้สอสอบัญชีรายชื่อแค่สิบสี่พรรค
แล้วสิบเอ็ด พรรคที่เขาคาดหวังว่าจะได้ตามสูตรของกกตเนี่ย ใช่ครับ
เขาร้องเรียนให้ตีความได้ไหม ได้ครับได้ทั้งสองฝั่ง
คือถ้าหากว่าไปตัดสินบอกว่ามียี่สิบเจ็ดพรรคที่ได้สส ในสภานะครับ
ทางฝั่งที่เป็นพรรคใหญ่ เขาก็สามารถจะบอกเขาเสียสิทธิ์
เขาเกิดปัญหาเกิดขึ้นจากกรกตไปคำนวณแบบนี้
ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูลเขาก็ไปร้องได้
ฮะแล้ว แล้วจะ ทำอย่าง ครับ ถ้า ว่ากก ตเนี่ย ไปฝั่ง ไปฝั่งที่ประเภทว่า นะครับ เอาให้แค่สิบสี่พรรคละนะ
มีสสในสภาทั้งหมด สิบหก พรรคนะครับ ฝั่งที่ สิบเอ็ด พรรคที่เดิมเคยได้ยินข่าวคราวว่า
จะได้หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนไปเรื่อยๆ เขาก็ร้องได้
บอกว่าเออทำไมกรกตเนี่ยไปคำนวณผิด

แล้วจะทำยังไงในเมื่อกฎหมายให้อำนาจกกตเป็นผู้ตัดสินใจ
กกตต้องตัดสินใจในทางที่ save ตัวเองที่สุด
และคิดว่าเป็นการตัดสินใจซึ่งถูกต้องกับกฎหมาย
มันจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนี้
เลือกซ้ายก็มีปัญหาขวาเลือกขวามีปัญหาซ้ายแต่ต้องเลือก
แต่การเลือกดังกล่าวเนี่ยต้องเซฟตัวเองว่าตัวเองไม่ทำผิดกฎหมาย
และคิดว่าถ้ามีการฟ้องเกิดขึ้นตัวเองชนะ
มันจะนำไปสู่ความยุ่งเหยิงตามมาไหมเรื่องนี้
อาจจะบ้างนะครับอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ
แต่ถ้าหากว่าสามารถสื่อสารทำความเข้าใจกับสังคม
ก่อนที่จะประกาศผลวันที่เก้าเนี่ยทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยฮะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับว่า จากนี้ไปมีเวลาอีกตั้งเดือนหนึ่ง
กตทำได้ไหมคุยกับทุกคนทุกฝ่ายที่คิดว่าสูตรที่ควรจะเป็นควรเป็นอย่างไร
และหาทางที่จะเอาชนะกันด้วยเหตุผลและให้จบตรงนั้น
ก่อนที่จะประกาศจริงวันที่เก้าพฤษภา ดีกว่าที่ไปซุ่มๆซ่อนๆ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็พรึบมาวันที่เก้าแล้วก็มีคนได้มีคนเสียแล้ว ก็ไปร้องกันต่อ ฮะ ฮะ
ซึ่งการร้องดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้กระทบเพียงแค่ผลการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ครับ
แต่กระทบถึงตัวกกตนะครับว่าจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยปฏิบัติหน้าที่
จะใช้คำว่าอะไรดีบกพร่องหรือไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นกลาง
นำไปสู่การได้เสียของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้มันจะรุนแรงและมีปัญหาต่อตัวกกตเอง ฮะ
คำถามสุดท้าย คนร่างรัฐมนูลก็ชุดหนึ่ง
กรรมธิการร่างกฎหมายประกอบรัฐมนูลก็อีกชุดหนึ่ง
ก็ชุดเดียวกันแหละครับ ทีนี้ ชุดเดียวกัน นะครับ มันยึดโยงกันอยู่อย่างนี้
คำถามที่ชาวบ้านสงสัยก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคุณไม่ทำเสียให้ชัดเจนในสองชุดนี้ตั้งแต่ทีแรก
กฎหมายไม่ได้ขัดกันนะครับแล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายประกอบก็ดีเนี่ย
ไม่ได้มีข้อบกพร่องเลย เพียงแต่ว่าการที่ไปยกตัวอย่าง ฮะ
เป็นสูตรคำนวณให้กับทางกรรมาธิการดู นะครับ หรือให้กับทางสนชสมาชิกสนชดูเนี่ย ฮะ
เป็นการยกตัวอย่างซึ่งผมใช้คำว่าลืมเหลือบตากลับมาดูที่รัฐธรรมนูญ
และ ณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดถึงว่าจะเป็นปัญหาเช่นนี้ อืม
ทั้งทั้งที่ตัวเองก็เป็นกรรมการร่างรัฐมนูล ก็ก็ก็ไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าปัญหามันมันเพิ่งเห็นกันนะครับมันเอ่อเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่เจอโจทย์จริงเนี่ย
ครับ ฮะ ตอนนั้นเราใช้โจทย์สมมุติเรา สมมุติสิบห้าพรรค
เราสมมติว่ามี overhang แค่สองเพราะ นั้นเวลาทำปั๊บเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผิดปกติขึ้นมา ฮะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงขณะนี้เนี่ยมันมีถึงเจ็ดสิบเจ็ดพรรคการเมือง
มัน overhang ยี่สิบห้า ผมสมมติต่อไปว่าวันหน้าเนี่ย ครับ
ถ้ามันสักสามร้อยพรรค overhang สักแปดสิบอะไรจะเกิดขึ้น โอ้โห
มีมีสสแปดจากแปดสิบพรรคในสภาเป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ
มีคะแนนไม่กี่ร้อยคะแนนก็ได้สอสอหนึ่งคนเป็นไปได้
เป็นไปได้ผมถึงชวนคุณสุภาพมาตั้งพรรคกันไหม นะครับ เออแทนที่จะไปอยู่พรรคใหญ่
ตั้งพักเล็กแล้วก็หวังเขตนั้นได้สักร้อยเขตนี้ได้สักห้าสิบคะแนน
รวมรวมกันแล้วได้สสหนึ่งคน เออ อะ เอาละครับ ใช่ครับ ง่าย กว่าครับ
อาจารย์ฮะได้ฉายภาพให้คน ให้คนได้เห็นว่ามันเกิดอย่างนี้
ส่วน การตัดสินใจขึ้นอยู่กับ กกตขึ้นอยู่กับกกต ครับ อยู่ที่ กกตกกต ใช่ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะฮะ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ มันกลายเป็นว่า
บทเรียนคราวนี้มันยุ่งเหยิงจริงๆครับครับ อย่างที่อาจารย์ว่าล่ะครับ
ถ้าผมเป็นแฟนมวยนะคือผมก็อยากรู้ผลทันที ใช่
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฝั่งที่ผมเชียร์เนี่ยคะแนนมันจะมันจะเที่ยงตรงเป็นธรรมหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็นั่นน่ะสิคือชกเสร็จแล้วเคยเห็นไหม
คุณทัศนัยเคยดูไหม กรรมการไปขอคะแนนจากมุมนั้นกับมุมนี้กับมุม นี้ ครับฮะ
แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้อีกเดือนกว่าค่อยมาฟังผล เอา ครับ อืม นะ ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพครับ
ค่ะคุณผู้ชมติดตามกันได้นะคะเป็นประจำกับขีดเส้นใต้เมืองไทย
ช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะแต่ละประเด็นที่อาจารย์เอามาเนี่ย
แฟนข่าวเที่ยงก็บอกว่าอาจารย์พูดถูกใจเหลือเกิน